กรณีการเตรียมเรียกแกนนำบอกว่าเป็นกลุ่มฮาร์ดคอร์ สี่สิบ คน
ก่อนหน้านี้ก็ติดตามข่าวมาตลอดบอกว่าการข่าวบอกว่า
อาจจะนะคะอาจจะมีกลุ่มบุคคล สามสิบถึงสี่สิบ คน ครับ
เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายหรือว่าไม่เกี่ยวข้อง
ก็เตรียมเรียกแก่นำกลุ่มนี้นะคะเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติม
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยอมรับว่าสาเหตุที่
มีการบุกค้นวัดพระธรรมกายนี่ทำให้ยืดเยื้อออกไป
เพราะว่าเจ้าหน้าที่รัฐเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐ
ให้ความศรัทธาและเป็นลูกศิษย์ด้วย
อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมมาจากพบตรนะคะ
ซึ่งพบตรยอมรับว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐที่มีความศรัทธา

ทำให้การดำเนินการเข้าตรวจค้นเป็นไปได้ยาก
ก็คือยอมรับว่าข้อมูลนี้อาจลั่วไหลนะคะ
รวมทั้งทำให้ยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้
เฉพาะเฉพาะการตรวจค้นครั้งนี้ สิบสาม วันไม่นับรวมครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองนะคะ
พร้อมปฏิเสธแสดงความเห็นในกรณีการเปลี่ยนตัว
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เพราะว่าขณะนี้ตำรวจมีหน้าที่เป็นผู้สนับสนุน
ว่าตำรวจจะบังคับใช้กฎหมายจนถึงที่สุด
หากได้รับการยืนยันบอกว่าให้ปฏิบัติงานได้

มีอำนาจในการเชิญตัวแกนนำผู้ปลุกระดมมวลชนวัดพระธรรมกาย
เข้ามาพูดคุยปรับทัศนคติได้อยู่แล้ว
ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบตอนนี้ว่ามีใครบ้าง
รายชื่ออะไรบ้างและแต่ละคนไปอยู่ตรงจุดไหนนะคะ
รวมถึงการปลุกระดมตามช่องทางต่าง
ทั้งในและก็นอกประเทศนะคะ

ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายด้วย
โดยยังเชื่อมั่นว่าจะไม่มีการนำกรณีวัดพระธรรมกาย
ขยายผลเป็นประเด็นทางการเมืองนะคะ
ทางด้านของพลตำรวจโทชานเทพเสสเวช
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็เปิดเผย
เรียกกลุ่มบุคคลที่ปลุกระดมมวลชนวัดพระธรรมกาย
ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนเข้าพบพนักงานสอบสวน
โดยบอกแบบนี้การข่าวพบว่า
ขณะนี้มีกลุ่มฮาร์ดคอร์การเมืองเก่าจากนอกพื้นที่
เข้ามาแฝงตัวในพื้นที่โดยเป็นพวกกลุ่มกาด
ซึ่งขณะนี้ได้ออกหมายเรียกไปแล้ว
โดยหากเข้าพบจะมีการดำเนินการตามขั้นตอน

หากยังพบว่ามีการเคลื่อนไหวหรือพยายามเข้ามาในพื้นที่อีก
ก็จะดำเนินการทางคดีไปตามขั้นตอนอีกครั้ง
ซึ่งส่วนกลุ่มอื่นที่เหลือก็ต้องตรวจสอบว่า
เป็นกลุ่มการเมืองหรือกลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
ทางวัดพระธรรมกายเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ
ขณะเดียวกันยอมรับว่าในทางการข่าว
ก็มีผู้ที่มีพฤติกรรมปลุกระดมมวลชน
ทั้งในและนอกประเทศอย่างต่อเนื่อง
ก็สั่งการให้ตำรวจทุกพื้นที่สอดส่องเรื่อง
นำพระสงฆ์ศิษยานุสิตเข้ามาในพื้นที่เพิ่มเติม
ส่วนกำลังตำรวจที่รักษาความปลอดภัยบริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกาย
ก็เป็นการสับเปลี่ยนกำลังตามปกติแหละครับ

ใช่ค่ะกรณีพลตำรวจตรีรุ่งโรธ
เพกะนันนะคะอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งถูกทหารควบคุมตัวได้
ขณะขับรถเข้าไปบริเวณเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็บอกว่า

ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวง
ถูกดำเนินคดีในข้อหาครอบครองยุทธภัณฑ์

เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบว่าเอามาจากไหนกันแน่
แล้วก็มีการคัดค้านการประกันตัวนะครับ